ส่วนเรื่องของการย้อมผ้าสีดำนะครับ
ก็ตอนนี้มีทั้งจิตอาสาและมีทั้งภาคประชาชน
ที่ไปตั้งจุดย้อมผ้าสีดำบริการประชาชนด้วย
ขณะที่ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาเองนะครับ
ก็ได้มอบให้ทางศูนย์การศึกษานอกระบบ

ได้มีการจัดให้บริการประชาชนที่สนใจ
จะนำเสื้อผ้ามาย้อมสีดำ
แล้วก็มีการฝึกสอนให้ผูกริบบิ้นสีดำด้วยนะครับ
ติดตามได้จากรายงานของคุณพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์ครับ
ก็รู้สึกดีใจครับ
ดีใจที่ทางรัฐบาลได้ช่วยเหลือ

เสื้อผ้าสีดำไม่ค่อยมีก็เลยมา

แล้วได้ยินทาง ดูของไทยรัฐทีวีเมื่อเช้านี่แหละครับ

เขามี มีให้

ที่ที่สนามหลวงกับที่กระทรวงศึกษาธิการ

ผู้เข้ารับบริการยอมผ้าสีดำฟรี
กล่าวถึงความรู้สึกที่กระทรวงศึกษาธิการให้การช่วยเหลือประชาชนที่ต้องการแต่งกายด้วยเสื้อผ้าสีดำ
ในการแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
พร้อมเล็งเห็นว่าการนำเสื้อผ้าสีอื่นที่มีอยู่เดิมไปย้อมเป็นสีดำจะช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย
ซึ่งเป็นการน้อมนำพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ในเรื่องของการพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน
น้อมนำของปริญญาของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
มาใช้ในการที่ว่าเราไม่ต้องไปซื้อของใหม่
เพราะของใหม่ขนาดเดี๋ยวนี้ก็ราคาคงแพงเยอะฮะ
นายสุรพงษ์จำจดเลขาธิการสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยหรือกศน.เปิดเผยว่า
พลเอกดาพงศ์รัตนสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ได้มอบหมายให้กศนจัดบริการย้อมผ้าสีดำให้ประชาชนฟรี
เพราะขณะนี้เสื้อผ้าสีดำหาซื้อค่อนข้างยากและราคาแพง
โดยเริ่มจากกศนเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร เข้าร่วมจัดบริการย้อมผ้าฟรีที่กระทรวงศึกษาธิการ
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระประมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ทันทีที่เปิดให้บริการผ่านไปเพียงครึ่งวัน มีประชาชนเดินทางไปลงทะเบียนเข้ารับบริการเป็นจำนวนมาก
ใครมีผ้าสีอยากจะย้อมสีดำทางกศนนะครับทุกพื้นที่ก็ยินดีที่จะให้บริการก็ถือว่าเราทุกคนนะครับร่วมกัน แสดงความไว้อาลัยแด่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวนะครับอันเป็นที่รักของพวกเราทุกคน ขณะที่ขั้นตอนการเข้ารับบริการนั้น

โดยจะส่งไปยังขั้นตอนการย้อมผ้า
ตามกระบวนการย้อมขั้นต่างเป็นเวลา สิบห้า นาที
เมื่อแล้วเสร็จจะขานเรียกชื่อเจ้าของ

เท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อย
พร้อมมอบผลงานที่ทำให้แก่ผู้เรียนอีกด้วย
เพียงที่กระทรวงศึกษาธิการเท่านั้น
ทางกศนยังมีจุดบริการยอมผ้าฟรีที่บริเวณท้องสนามหลวง
และที่สำนักงานกศนทั่วประเทศ
แม้ว่าในห้วงเวลานี้ประชาชนชาวไทยทั้งประเทศจะยังคงอยู่ในภาวะโศกเศร้า
แต่ก็ยังเห็นถึงพลังน้ำใจการช่วยเหลือเกื้อกูลที่ไม่เคยเลือนหายไปจากสังคมไทย
พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน